ต่อกันดีกว่านะคะเรื่องสนุกสนานของเรากันบ้างดีกว่า
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขามีการประกวดที่เฮฮามากเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าสร้างสีสันให้วงการนางงามมากเลยนะ
ขนทีมนางงามตัวจริงมาโหมโรงความสนุกค่ะ
มีทั้งอแมนด้ากับเดรสยาวสีรุ้งกรุยกลายมาเลยสิจ๊ะ
เออคุณผู้ชมสวยนะคุณผู้ชม

หรือว่าจะเป็นน้องแน็ตอนิพรล่ะตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ค่ะ
รวมไปถึงคณะกรรมการสุดปังอย่างแม่อ้วนรีเทิร์นด้วยคุณผู้ชมค่ะ
กี่ปีกี่ปีก็ยังหุ่นดีเหมือนเดิมนะ โอ้โห ทาตา ฟ้าขนาดนี้ แล้วยังรอดเนี่ยก็ต้องยอมเธอเหมือนกันนะคะ ส่วนสาวงามค่ะทั้ง สามสิบเอ็ด คนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง จริง ตอนนี้ turn ตัวเป็นนางเอกไปแล้ว ค่ะ
ได้ดีที่สุดจริงโดยแต่ละคนนะก็มีนางงามในตำนานค่ะ
เป็นต้นแบบที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นหนิงโสพิดาค่ะ
มาริยาภูเลิศลาบค่ะแล้วก็แม่อำมาราอัศวนันนั่นเอง
บอกเลยว่าหนิงโสพิดาเนี่ยฆ่าไม่ตายจริง
ริงนิ้งพูดสามรอบยังผิดเลยอะเออนะคะน้องนิ้ง
นิ้งตำนานแดงไหนไง อยู่ในตำนานไงคุณผู้ชมค่ะ
และในท้ายที่สุดค่ะน้องเน็ตนะคะวงสถิตชัยเนธค่ะ
คนแรกของโลกเลยนะไปครองส่วนดีเจบุโกะค่ะที่เลียนแบบอแมนด้าออฟดัมนะคะ
สมศักดิ์ศรีนะเมื่อคืนนี้ได้ดูนะคะ
ก็คือเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้สาวสองทั่วประเทศเลยนะคะมา cover นางงามในดวงใจนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะจักรวาลนี้คือเธอของจริง
มั่นใจมากคุณผู้ชมค่ะมันยังมีอีกกระแสหนึ่งแล้วกัน
มอบมงให้กับน้ำตาลเช่นเดียวกับที่ไข่มุกค่ะไข่มุกนะ
ที่ถือว่าเป็นความบังเอิญสุดปังจริงนะ
มันมีอะไรคล้ายกันอยู่นะวงการนางงามเนี่ย

ดูแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของเวทีการประกวดนางงามนะคุณผู้ชม

ประเทศของเราตอนนี้แหม่คึกคักเหลือเกินโดยเฉพาะเวทีขาอ่อนนะช่วงนี้
ไปไหนมาไหนก็พูดถึงเรื่องนางงามกันเยอะเลยนะคะ